ดูความต่อเนื่องกรณีของทิศสมปองหน่อยก็แล้วกัน

ตกลงสามร้อยกว่าไร่เนี่ยที่ซื้อเอาไว้
ตอนที่ยังบวชอยู่จนศึกออกมาเป็นหนี้อยู่สิบกว่าล้านเนี่ย

วันนี้มีความชัดเจนพอสมควรนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทิศสมปองเนี่ยบอกกับสื่อมวลชน

ถ้าผิดจริงก็พร้อมก็ว่ากันไปตามกฎหมาย ผมก็ทำงาน
ครับ ว่างก็เตะบอลร้องเพลงทำจิตอาสา กลับไปหาแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ก็ยังอยู่ในวงการทำงานบันเทิงเหมือนเดิม ก็แล้วแต่ถ้าวงการเมตตา ไม่รังเกียจผม
ก็ยินดียังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขเหมือนเดิม อะไรอย่างนี้ กังวลบ้างไหมเห็นมีคนจะมาฟ้องมานู่นนี่นั่นเราเยอะ
ไม่หรอกครับพี่ไปว่าไปตามกฎหมายได้เลยครับพี่
ที่วันนี้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ล่าสุดนะฮะ ค่ะ
หลังจากที่มีกรณีเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นตอนที่ออกมาจากบ้าน
ออกจากทางรายการของพี่ติ๋มทีวีภู
วันนี้มาออกรายการมาคุยกับพี่หนุ่มกัญชัย
นี่ฮะสื่อมวลชนเลยได้ไปสัมภาษณ์ก็ได้คุยกันเล็กน้อยตรงนี้นะครับ
นายสมปองนครไทยสงฆ์หรือว่าอดีตพระมหาสมปองหรือว่าทิศสมปอง
บอกว่าพร้อมให้ตรวจสอบเรื่องการครอบครองที่ดินของคนในครอบครัว
ตามที่มีข่าวว่าตอนเป็นพระเนี่ยไปซื้อไว้ให้กับครอบครัวที่ชัยภูมิเนี่ยสามร้อยกว่าไร่
จนเป็นหนี้เป็นสินสิบกว่าล้านหลังจากศึกออกมาก็ยังมีหนี้อยู่
ทิศสมปองบอกว่าพร้อมให้ตรวจสอบเรื่องที่ดินนะส่วนเรื่องการทำงานก็เดินหน้าต่อไป
ต้องการเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขให้กับประชาชนประมาณอย่างนั้น
ค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ดินนะครับที่เราลงพื้นที่ไปด้วย
แต่วันนี้หลังจากที่ไปออกรายการกับพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยเขาก็ได้ชี้แจงหลายสิ่งหลายอย่าง
ช่วงหนึ่งของรายการเนี่ยทิศสมปองบอกกับพี่หนุ่มกัญชัย นะ
คือชี้แจงเรื่องการครอบครองที่ดินของญาติพี่น้องในพื้นที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
ยอมรับว่ากู้ยืมเงินมาตอนที่บวชนะ
เพื่อให้ญาติเนี่ยเอาไปซื้อที่ดินทำสวนยางพาราจริง
แต่ไม่ได้พูดถึงว่าซื้อเท่าไหร่กี่ไร่อะไรยังไง
แล้วก็บอกประมาณว่าตอนที่ให้ญาติญาติไปซื้อก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่อะไร
เป็นที่สปกรเป็นที่ให้เช่า
ญาติไปซื้อที่แบบไหนยังไงตรงนี้ไม่รู้
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยถ้ามีการตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นที่ของสปกร
เป็นที่ป่าสงวนเป็นที่ของทางการ
ก็พร้อมยอมรับความผิดก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย

ทิศสมปองยังฝากขอโทษไปถึงพี่ติ๋มทีวีภูนะครับ
ชักชวนเข้ามาทำงานในวงการ
หลังจากที่ศึกออกมายอมรับว่าตัวเองทำผิด
อ้างว่าตัวเองก็เหมือนกับน้องชายที่น้อยใจพี่สาวเหมือนลูกชายน้อยใจแม่
ติ๋มเนี่ยหวังดีเรื่องการทำงานเรื่องการคบหาเพื่อนการวางตัว
คอยเตือนเรื่องการระมัดระวังเวลาคบเพื่อน
ยอมรับว่าวันนั้นขนข้าวขนของออกมาจากบ้านพี่ติ๋ม
ไม่ได้บอกล่วงหน้าจริงๆเสียมารยาท ก็เลยฝากขอโทษไปยังพี่ติ๋มและทุกคนที่ทำให้ผิดหวัง
เพราะว่าตัวเองเนี่ยทำไปเพราะว่าคิดน้อยเกินไปนี่ที่สมปองเขาบอก
แต่ก็บอกว่าเรื่องกรณีที่ออกมาแล้วมีสัญญงสัญญาต้องทำงานกันอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะคืนเงินหนึ่งล้านบาทให้กับพี่ติ๋มทีวีภู เป็นค่าจ้างล่วงหน้าในการทำงานสี่เดือนที่รับมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเมื่อออกมาแล้วไม่ทำงานให้เดี๋ยวจะคืนเงินให้เพราะพี่ติ๋มเขาบอกเขาจะฟ้อง
ทิศสมปองยังชี้แจงประเด็นเรื่องความรักที่มีข่าวว่าพี่ติ๋มบอกโอ้โหนี่ต้องเตือนกันเลยนะ
ต้องเตือนกันเลยนะโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าไปคบหาอะไรกับแม่ค้าออนไลน์ ทิศสมปองยืนยันว่าตัวเองยังโสดนะฮะ
ทิศสมปองบอกเขาชื่อน้องชมพู่เป็นเพื่อนกัน แล้วคนนั้นก็มีครอบครัวแล้วด้วยผู้หญิงคนนั้น สามีของน้องชมพู่ก็คือเพื่อนของทิศสมปอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่แน่นอน
เอาบางคนไปแบบโอ้โหไปพูดแบบเกินเลยไปเมาส์กันถึงขั้นที่ว่าอาทิตย์สมปองกับแหมพี่ติ๋มมีอะไรที่ นอกเหนือจากพี่ชายน้องสาวหรือเปล่า ค่ะ
ถึงขั้นแบบเก็บข้าวของออกมาจากบ้านแล้วแบบโอ้โหมาฉงมาแฉอะไรกันเนี่ย ทิศสมปองยืนยันว่าไม่มีจริงๆนะเป็นความเอ็นดูแบบพี่น้องเท่านั้น
ระบุว่าขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ
และขอเวลาเพื่อที่กลับมาสร้างความสุขให้ทุกท่านอีกครั้ง

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินของทิศสมปองนี่แหละ
เพื่อเกษตรกรรมหรือสอปกรดูหน่อย
มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ที่ดินของครอบครัวทิศสมปองนะคะ
ไปตรวจสอบนะคะคือสอบประกอบเขาบอกแบบนี้
คือเดิมเนี่ยค่ะที่ดินบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ

ก่อนที่สปกรจะได้รับที่ดินมากำหนดเขตปฏิรูปที่ดิน
และมีการสำรวจรังวัดที่ดินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง และ สองพันห้า
เพื่อกำหนดเขตที่ดินและผู้ครอบครองที่ดิน
ซึ่งเจ้าหน้าที่สปกชัยภูมิลงสำรวจเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์สืบ
ข้อมูลเพิ่มเติมจากทางผู้ปกครองท้องถิ่นและชาวบ้านในพื้นที่
เกี่ยวกับตำแหน่งขอบเขตของแปลงที่ดิน
แล้วไปเทียบกับแผนที่แนวเขตปฏิรูปที่ดิน
รวมถึงไปตรวจสภาพการทำประโยชน์ในที่ดินด้วยค่ะ
มีที่ดินหนึ่งแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดิน
ทำประโยชน์ด้วยการปลูกหมากและมะพร้าว
อยู่ระหว่างประสานกรมป่าไม้เข้าตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้ว

อ๋อเพราะทั้งหมดที่มีคนร้องมาแล้วไปตรวจเนี่ยสปกรบอก

ทีนี้อื่นยังไงก็ว่ากันอยู่ในพื้นที่อุทยานหรือไม่อย่างไร

วันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ภูซำผักหนาม
และเจ้าหน้าที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ไปตรวจสอบที่ดินของครอบครัวทิศสมปองนะคะ
ตามที่สปกรร้องให้ตรวจสอบ
ปรากฏว่าที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเป็นสวนยางพาราหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไร่
จำนวนนี้มีที่ดินที่เป็นนศสามกด้วยนะคะสามสิบไร่
ที่นาแปดไร่สวนทุเรียนสองไร่ปลูกบ้านสามไร่
หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าคอนสาร บอกว่าทางสปกได้ส่งภาพถ่ายทางอากาศมาให้ทางป่าไม้
และลงพื้นที่ตรวจสอบเก้าแปลง
หลังพบว่าที่ดินอยู่นอกเขตปฏิรูปที่ดิน
ดังนั้นไอ้ที่ดินอื่นตรงนี้อยู่ในอำนาจหน้าที่การดูแลของใครเป็นที่ดินถูกต้องหรือเปล่า
อยู่ในเขตป่าเสื่อมโทรมของกรมป่าไม้ที่ประชาชนในพื้นที่เข้ามาครอบครองทำประโยชน์ตั้งแต่ก่อนปี สองพันห้า
ซึ่งได้รับอนุญาตให้ทำการเกษตรได้อะค่ะ แต่ว่าห้ามซื้อขาย อืม
ของสอบประกอบเขาให้ทางศูนย์ป่าไม้เราเข้ามาตรวจสอบ
ผมก็เลยสั่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่ในเบื้องต้นเนี่ยเก้าแปลงเนี่ย
แต่ละแปลงก็ แต่เราจะสรุปยังไม่ได้ว่ามันจะอยู่ในเขตปฏิรูปไหม
หรือว่านอกเขตปฏิรูปแปลงไหนบ้างอะไรพวกนี้
ต้องเอาข้อมูลดิบพวกนี้ ไปให้ เจ้าหน้าที่ที่ว่าชำนาญในด้านแผนที่
รับรองอีกทีนะครับถึงจะชี้ชัดได้ว่าแปลงไหนอยู่ในเขตปฏิรูปนอก
เขตปฏิรูปหรือเขตป่าสงวนอันนี้คือ ทางท่านหน่วยไม่สามารถยืนยันว่าเป็นที่ที่ของใครนะครับ
ก็ต้องสอบถามจากชาวบ้านในพื้นที่หรือสปกที่เขามีข้อมูลนะครับ
แต่ทีนี้ต้องฟังตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
นายสุรชัยอธิบดีกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
บอกว่าหลังสำรวจพบว่าที่ดินอยู่บริเวณรอยต่อเขตสปกกับเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูเขียวและเขตป่าสงวนแห่งชาติในอำเภอคอนสารค่ะ โอ้โห

คือถ้าไม่เป็นสอบประกอบก็เป็นเขตป่าสงวน

อธิบดีกรมป่าไม้ก็เลยบอกว่าคือเดิมเนี่ยสปกเคยประกาศเป็นเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม

แต่สภาพไม่เหมาะกับการทำเกษตรกรรมก็เลยมอบพื้นที่คืนให้กรมป่าไม้

ทีนี้เบื้องต้นตรวจสอบแล้ว หก แปลงจาก สิบเอ็ด แปลง
เนื้อที่กว่าสองร้อยไร่
อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามสองร้อยไร่

สอบประกอบยังซื้อขายไม่ได้เลยนี่ป่าสงวนเลยนะฮะ
ค่ะอยู่ในเขตป่าสงวนอันนี้เรื่องใหญ่
ทีมข่าวก็เดินทางไปที่สวนน้ำนนจำปาตำบลห้วยยางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
คือชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเป็นที่ดินสอบประกอบที่ครอบครัวของทิศสมปอง
เคยครอบครองอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ด ไร่ได้นะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่นำหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน
ไร่สามงานมาแสดงให้ทีมข่าวดู
รับว่าก่อนหน้านี้เคยนำที่ดินไปฝากไว้กับครอบครัวของทิศสมปอง

แต่ว่าลูกสาวไปถ่ายถอนคืนมาแล้ว อืม
เพิ่นไว้เลยเอาเงินมาเลยลูกสาวได้ยิน
คือทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินที่เหลือนะคะวันพรุ่งนี้ไปตรวจสอบต่อถ้าตรวจสอบครบหมดแล้วเนี่ย
ของกฎหมายด้วยค่ะเดี๋ยวรอความชัดเจนเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าพื้นที่ต่างนี้ก็มีการจัดสรรที่ดินให้กับชาวบ้าน
ไปทำกินทำสวนทำไร่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันจะมีขอบเขตกำหนดอยู่ว่าแต่ละคนแต่ละครอบครัวเนี่ย
ได้เท่าไหร่ถือครองยังไงแล้วส่งต่อกันแบบไหนยังไง
และกำหนดไว้ว่าทำอะไรได้บ้างสำหรับการเกษตรสำหรับการทำกินอะไรแบบนี้ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าทุกวันนี้ยังมีคนบอกว่าโอ้โหไม่มีที่ทำกิน ไม่มีที่ทำกิน
แต่ในขณะที่บางคนเนี่ยโอ้โหทำไมมีหลายร้อยไร่เหลือเกิน